คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดตลาดสันติศุกร์ดอนกลางอำเภอเมืองอุบลราชธานี
ที่ร้านขายสลัดโรแม่ค้าเขาวางมือถือเอาไว้เวลาลูกค้ามาซื้อบางทีเขาสแกนเอาไม่จ่ายเงินสด
มีลูกค้าคนหนึ่งไปซื้อสลัดโรแต่หยิบมือถือของแม่ค้าแล้วขี่รถจักรยานยนต์ออกจากตลาดไปเลยเดี๋ยวไปดูภาพค่ะ
นี่ค่ะตามภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะผู้หญิงเสื้อม่วงๆนะคะ เธอก็ซื้อสลัดโรนี่แหละก็ จ่ายสตางค์นี่แหละแต่ว่าประเด็นก็คือแม่ค้าเขาก็วางมือถือเอาไว้ ครับ อ่า
ผู้หญิงเสื้อม่วงคนนี้ ซื้อสลัดโรแต่หยิบมือถือของแม่ค้าเขาไปด้วยไง แล้วก็ขี่รถออกจากตลาดไปเลย แต่ยังดีเนี่ยมีกล้องวงจรปิดก็บันทึกภาพเอาไว้ได้นะคะ ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณหกโมงเย็นเมื่อยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายน ร้านของคุณวิยดากองสุขค่ะ นี่นะคะก็คือแม่ค้าผู้เสียหายเธอก็เล่าให้ฟังว่าผู้หญิงคนนี้ก็น่าจะอายุไม่เกินสี่สิบใส่ เสื้อสีม่วงเนี่ยค่ะ ก็มาซื้อของแต่ลูกค้าคนอื่นก็มาซื้อของด้วย ครับอ่า ครับ
ลูกค้าคนอื่นเนี่ยเขาจ่ายเงินระบบโครงการคนละครึ่ง แล้วก็ต้องสแกนผ่านมือถือแม่ค้าเลยยื่นมือถือให้ลูกค้าสแกนเพื่อจ่ายเงิน พอสแกนเสร็จลูกค้าก็วางมือถือเอาไว้ตรงนั้นครับ อืม

ใช่ก็วางไว้ตรงนั้นแต่ผู้หญิงเสื้อม่วงอะซื้อของแบบจ่ายเงินสด พอหยิบเงินทอนก็หยิบมือถือของแม่ค้าเขาไปด้วย
มีแม่ค้าที่ขายน้ำอยู่ร้านติดกันค่ะ
แม่ค้าคนนี้บอกว่าอ๋อผู้หญิงเสื้อม่วงตามภาพในกล้องวงจรปิดคนนี้เหรอ อืม
จำได้ผู้หญิงคนนี้ซื้อน้ำเก๊กหวยแปดสิบห้าบาทที่ร้านเธอ
แล้วก็สแกนจ่ายโครงการคนละครึ่งก็จ่ายแค่ครึ่งเดียว
ยื่นโทรศัพท์ให้ แต่เหมือนกับทำทีว่าจะสแกนแต่ไม่กดยืนยันการชำระเงิน
แต่จังหวะนั้นลูกค้าในร้านหลายคนระบบมันก็จะช้าด้วย
ลูกค้าหลายคนด้วยแม่ค้าคนนี้บอกว่าก็ไม่ได้ตรวจสอบ
เชื่อว่าผู้หญิงคนนี้ซื้อน้ำเก๊กหวยทำทีเป็นเหมือนสแกนจ่ายเงินผ่านมือถือ
แล้วไม่กดยืนยันคงไม่ได้จ่ายด้วยซ้ำ ไม่ได้จ่ายเลย
แล้วคงจะทำแบบนี้กับหลายๆร้านนี่ค่ะ คือเขาเอา สี่สิบสองจุดห้าศูนย์ แต่ว่าเขา สี่สิบสองจุดห้าศูนย์ แต่ว่าเขาไม่ใส่รหัส โอ ที พี ยืนยันหกตัว อ่าเพราะว่าลูกค้าก็ลุมหนูนะคะ ลุมทั้งร้านและทีนี้หนูก็จะมาดูชื่อว่าถ้าเผื่อว่าเขายืนยันให้หนูใช่ไหมหนูก็สามารถดูชื่อเขาที่แบบยืนยันให้หนูได้มันก็ไม่ยืนยันเพราะว่าหนูหนูจำยอดเงินได้ไงจำเขาได้ด้วยจำยอดเงินได้ด้วยเป็นภัยกับระบบแม่ค้าในกรณีที่แม่ค้าเยอะ แล้ว
โทรศัพท์กับระบบมันมีเลกันนะคะเราไม่สามารถเช็คได้ทันที

เวลาเรามาเนี่ยมันก็จะดึงข้อมูลไปช้ามาก
คุณผู้ชมคะผ่านไปหนึ่งวันจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้
ผู้หญิงคนนี้ไปเดินตลาดอีกรอบ ไปอีกโอ้โหทีนี้ถูกรวบตัวเลยนะคะ ไปอีกเหรอ
ตำรวจสพเมืองอุบลราชธานีค่ะนี่นะคะครับบอกว่าผู้หญิงคนนี้
ชื่อว่านางพิมรวมธรรมอายุห้าสิบสี่ไปเดินซื้อของในตลาดสันติศุกร์ดอนกลางอีกรอบ
ก็เลยรวบตัวแล้วพาไปบ้านไปดูซิของกลางมีอะไรบ้าง อืม
มีนะคะแล้วก็มีรถจักรยานยนต์ที่ใช้ในวันก่อเหตุนะคะ
แล้วก็นำตัวไปสอบสวนที่โรงพักเพิ่มนางพิมพ์ผู้ก่อเหตุคนนี้เธอบอกว่า
ก็ไปซื้อของกินที่ตลาดเป็นประจำวันเกิดเหตุยืนซื้อสลัด
แล้วเหลือไปเห็นโทรศัพท์มือถือวางอยู่บนกองสลัด
นึกว่าเป็นของลูกค้าคนอื่นที่ลืมไว้ก็เลยหยิบมา
กะจะเอาไป กะจะเอาไปใช้ อ้าวนึกว่าจะเอาไปคืนเขา
แกจะเอาไปใช้ ไม่คิดว่าเป็นของแม่ค้า นี่ค่ะ
เพราะว่าหลังจากหยิบไปเนี่ยก็ยังไปเลือกซื้อของอะไรอยู่ตามปกตินะ
ครับก็ยังซื้อของที่ตลาดเนี้ยเป็นประจำ
แต่สุดท้ายก็มาโดนจับในครั้งนี้ค่ะ ซื้อของที่ร้านเขานี่แหละและ
เห็นมันวางอยู่บนของ คิดว่าของลูกค้าคนอื่น
เขาลืมไว้ เราก็หยิบมา หยิบมาก็ใส่กระเป๋าตัวเอง เราก็ไม่ได้นึกอะไรไม่ได้คิดอะไร

แต่ได้คิดว่าจะเอามาให้หลานนี่แหละ
โทรศัพท์ คิดว่าของคนอื่นลืม ปิดเครื่องตอนไหนอะ
เครื่องก็ไม่ได้ปิดนะเอากลับบ้านไปก็เปิดโหมดเครื่องบินเลยนะ
นี่ค่ะบอกว่านึกว่าลูกค้าคนอื่นลืมไว้ ครับ
หยิบไปจะเอาไปให้หลานใช้บอกแบบนี้
ส่วนกรณีที่แม่ค้าขายน้ำที่อยู่ร้านข้าง
บอกว่าเธอสแกนจ่ายเงินค่าน้ำตามโครงการคนละครึ่ง
แล้วก็ไม่กดยืนยันการจ่ายเงินเนี่ยนะคะเธอบอกว่าผิดคนหรือเปล่า
เพราะว่าเธอเนี่ยซื้อน้ำด้วยเงินสดนะ
สแกนผ่านมือถือตำรวจก็สอบปากคำอย่างละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
แล้วก็ต้องดำเนินคดีค่ะข้อหารักทรัพย์นะคะอืม
ถ้าเจอโทรศัพท์มือถือของคนอื่นก็ต้องหาเจ้าของนะคะ
จะเอากลับไปใช้เองไม่ได้โดนข้อหาเนี่ย
คือตลกตลาดก็มีกล้องวงจรปิดหมดแล้วล่ะฮะนะ